คุณผู้ชมก็คงจะเห็นบ้านเรือนที่อยู่ใกล้กับโรงงานเมื่อสักครู่
ผู้หญิงคนนี้นะโพสต์คลิปนี้ทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าไปหมดแล้วบ้านฉัน
จากแรงระเบิดของโรงงานที่เกิดขึ้นเมื่อตีสามของเมื่อวานนี้ฮะ

นี่คือผู้หญิงเจ้าของบ้านที่โพสต์คลิปความเสียหายที่เกิดขึ้น
และข้อความว่าหมดแล้วทุกอย่าง
มาพร้อมความโชคร้ายทั้งโควิดทั้งโรงงานระเบิด

หลังจากคลิปนี้โพสต์ไปไม่นานนะครับ
มีชาวเน็ตเข้าไปดูคลิปนี้มากกว่า สี่ล้านเจ็ดแสนครั้ง
แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเธอมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้อความ
บ้านไม่ได้สร้างกันได้บ่อยฮะนะครับ
แล้วครั้งนี้ที่เห็นอยู่คือเฟอร์นิเจอร์
กับอุปกรณ์ภายในนะที่เสียหาย
แรงเขย่าที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ต้องมาดูนะต้องมาตรวจสอบโครงสร้างนะ
ว่าไอ้โครงสร้างบ้านแต่ละหลังเนี่ยที่อยู่แถวนี้ที่เสียหายขนาดนี้
โครงสร้างหลักเนี่ยมันเป็นยังไง
ข้างในมันแตกมันหักมันล้าวหรือเปล่า
นะครับโอ้โหสุดจริงเหตุการณ์ครั้งนี้
เห็นใจจริงนะคะคือคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตแจ้งข่าวนิดหนึ่งนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครนี่ที่มีสินเชื่อกับทศ.
เขามีการออกมาตรการมาช่วยเหลือเจ็ดมาตรการด้วยกันนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ย
หรือว่าขอผ่อนปลันผ่อนปลนผ่อนผันต่างนะคะ
ติดต่อธนาคารดูนะคะ อืม